ปีแรกมัน มันไม่รู้เลยว่าที่นี่ใช่ที่ของเราจริงหรือเปล่า
ในฐานะที่เราเป็นนักร้อง ในฐานะที่เรามามอบความสุขให้กับเขา
เราก็อยากได้สิ่งเหล่านั้น ตอบแทนกลับคืนมาบ้างอืม
มันจะมีคอมเมนต์ต่างๆ มีผลต่อความมั่นใจของตัวเองเลย The Star คนใหม่ของเมืองไทย ได้แก่โดมครับ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยาก
จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราจะมีเราจะไปแล้วจะได้เหรออะไรเงี้ยเขาจะเลือกเราจริงๆเหรออะไรเงี้ยครับ
มันก็มีนะครับ มันก็จะมีความ มันจะมีคอมเมนต์ต่าง

การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเราในสถานที่ ต่างๆอะไรเงี้ยครับ อืม
เราก็จะมีการได้ไปอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะมีส่วนเหมือนกันในการ มีผลต่อความมั่นใจของตัวเองอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่มานั่งดูเราอยู่ในทุกๆวันนี้เนี่ยเขาเขาอยากดูเราไหม
เขามีความสุขกับเราขนาดไหนอะไรเงี้ย

มันไม่รู้เลยว่าที่นี่ใช่ที่ของเราจริงหรือเปล่า

แล้วก็ เหมือนเราเองก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในความสามารถตัวเอง อืม
ไม่เชื่อมั่นใน ในตัวเองว่าเราจะทำได้
ค่อนข้างจะดูถูกตัวเองประมาณนึงอะไรเงี้ยครับ

ในฐานะที่เรามามอบความสุขให้กับเขา
เราก็อยากได้สิ่งเหล่านั้น ตอบแทนกลับคืนมาบ้างอืม
แต่ว่าพอมันอยู่ไปแล้วมันจะเรียนรู้ได้เลยว่าจริง ๆ แล้ว
หน้าที่ของเราไม่ใช่มารับ
แต่หน้าที่ของเรามีแค่ให้เท่านั้น

มันก็เลยทำให้ เราก้าวผ่านความรู้สึกแบบนั้นได้
คำชมก็อย่ามาเอามาใช้เป็นสิ่งที่มันเราทำให้รู้สึกเหลิง
รู้สึกแบบได้ใจ
คำวิจารณ์คำด่าก็เลือกมาในสิ่งที่เราจะใช้มาปรับปรุงตัวเองนะครับ
อะไรบางอย่างที่มันเกินขอบเขตจากนั้นก็ไม่ต้องรับก็ได้ครับ
ผมว่ามันเกิดจากการที่ คนเห็นใจกันน้อยลงครับ
คือ ถ้าเราย้อนกลับกันเป็นคนที่พิมพ์ด่าเนี่ย
เป็นคนที่ถูกพิมพ์ด่าบ้าง

ความรู้สึกของคนเท่าไหร่ว่าใจเขาใจเราอะครับว่าถ้าเราพิมพ์ด่าใครไป
แล้วคนอ่านเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ถ้า คนในสังคมทุกวันนี้มีความเข้าอกเข้าใจ
แล้วก็เห็นใจกันมากขึ้นเนี่ย ก่อนจะพิมพ์อะไรไปเนี่ย เราจะรู้แล้วว่า
เฮ้ยถ้าพิมพ์ประโยคนี้ไปเขาต้องเสียใจมากแน่ๆเลย เราไม่พิมพ์ดีกว่าอืม
แต่ทุกวันนี้ผมว่าคนเห็นใจกันน้อยลง คนเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง
ก็เลยรู้สึกว่า ก็ฉันรู้สึกแบบเนี้ย คุณต้องคุณต้องทำตามเรา คุณต้องทำตามความคิดของเรา
เขาก็เลยพิมพ์ไปโดยที่ไม่ได้คิดว่าพิมพ์ไปแล้วจะกระทบความรู้สึกคนอ่านอย่างไร อืม
เราก็เลยเออหันมามองว่าจริง ๆ แล้ว มันไม่ได้เกิดจากเสียงของคนรอบข้าง
มันเกิดจากตัวเราเองว่า เราภูมิใจในตัวเองพอหรือยังเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืมค่ะ
ก็เลยค่อยๆค่อยๆเรียนรู้จากตรงนั้นครับ แล้วก็เริ่มหันมามองตัวเองว่า เออ
จริงๆแล้วตัวเรามันมีดีขนาดไหน ตัวเรามัน มันมันน่าภูมิใจขนาดไหน อืม
ครับก็ค่อยๆเรียนรู้จากตัวเอง
แล้วหลังจากนั้นพอผ่านจากการชื่นชมตัวเอง
ผ่านจาก การ ให้กำลังใจตัวเองได้แล้วเนี่ย อืม ค่ะ
ไม่ว่าเจอคำวิจารณ์อะไร
จะทั้งแค่วิจารณ์หรือจะทั้งแบบ

เออ จริง ๆ แล้วเราสามารถ
สามารถดูแลจิตใจตัวเองได้ด้วยตัวเราเองนะ

อะไรเงี้ยครับ ใหญ่เลยเนี่ยที่เราเจอก็คือว่า
ทุกคนต่างก็เชื่อคำพูดของคนอื่น
เชื่อ คำพูดของคน อื่นในที่นี้หมายถึงว่า อืม ค่ะ

หรือว่าดูถูกอะไรกับตัวเราเนี่ย

อะไรเงี้ย เราไม่ค่อยได้ฟังเสียงของตัวเอง

ผมเคยมัวแต่คิดถึงคำของคนอื่น
จนลืมฟังเสียงของตัวเองอย่างเงี้ยครับ

จงมั่นใจนะ จงภูมิใจในตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมมั่นใจว่าทุกคนดีพอ
ทุกคนมีดีพอที่จะที่จะเป็นตัวเองอะไรเงี้ย

เราก็เลยค่อยๆบอกไปแบบนั้น

บางคนก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆเข้าใจไป
ซึ่งผมว่านี่แหละเป็นหน้าที่ของของผม
ใครที่เคยเจออะไรที่เป็นแบบผมอะไรเงี้ย

แล้วก็ช่วยชี้ทางให้เขาได้